คุณผู้ชมครับในขณะที่วันนี้เดี๋ยวท่านนายกจะมีการประชุมกับสวบคอชุดใหญ่
แล้วก็จะมีการประกาศว่ายกระดับในการปิดตรงนั้นตรงนี้หรือจะเป็นล็อกดาวน์หรือเปล่ายังไม่ทราบ
แต่ณเวลานี้หกโมงกว่าเนี่ยมันมีการปิดพื้นที่เสี่ยงหลายพื้นที่หลายจังหวัด
มาบอกคุณผู้ชมหน่อยว่าตอนนี้เขาปิดจังหวัดไหนอย่างไรบ้างแต่ยังไม่มีการล็อกดาวน์จังหวัดใดเลยนะครับคุณผู้ชม
เริ่มแรกไปดูสมุทรสาครกันก่อนพื้นที่ไข่แดงซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการระบาดในรอบนี้เนี่ย
เขามีการประกาศควบคุมพื้นที่ห้ามออกนอกเคหาสถานระหว่างสี่ทุ่มถึงตีห้า
ตั้งแต่ สิบเก้า ธันวาคมไปถึง สาม มกราคมนะฮะ อันนี้ยังคงเป็นประกาศณปัจจุบันอยู่นะครับ
ร้านอาหารซื้อกลับบ้านเท่านั้นร้านสะดวกซื้อเปิดตีห้าถึงสี่ทุ่มหลังจากนั้นก็ต้องปิดไป
ปิดตลาดกุ้งปิดสถานศึกษาสนามกีฬาสนามมวยห้างสรรพสินค้านะฮะแล้วก็ธนาคารบางแห่งเขาก็ปิดกันไปแล้ว

ต่อมาก็มีอีกสามจังหวัดที่ออกมาตรการควบคุมการระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
ก็จะมีสมุทรสงครามสมุทรปราการ
มุทรประการเนี่ยเฉพาะอำเภอพระประแดงกับอำเภอพระสมุทรเจดี
เพราะอยู่ใกล้กับแม่น้ำแล้วก็สะพานปลา
แล้วก็มีแรงงานเมียนมาอยู่ด้วยก็ต้องปิดไป
แล้วก็เป็นจุดที่ติดกับตลาดที่ขายส่งอาหารทะเลด้วยนะฮะ
ส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยนะฮะก็ปิดเฉพาะพื้นที่อำเภอสองพี่น้อง
ไม่ได้มีการปิดเมืองแต่เป็นการปิดพื้นที่เสี่ยง
พื้นที่เท่านั้นยังสามารถเดินทางเข้าออกได้
แต่ว่าต้องแจ้งต้องคัดกรองกันเพื่อตรวจสอบไทม์ไลน์นะฮะ
ปิดผับบาคาราโอเกะนะฮะ
เอาเข้าได้ไหมเข้าได้นั่งเฉยนะห้ามเต้นนะ
ดกิจกรรมในการรวมตัวกันของประชาชนจำนวนมาก
สมุทรสงครามเนี่ยก็ปิดสถานที่เสี่ยงนะฮะเช่นโรงภาพยนตร์ร้านเกมสถานศึกษา
ปิดไปแล้วทุกแห่งเพื่อเป็นการบล็อกโรคไม่ให้มันแพร่ไปมากกว่านี้นะฮะ
สุพรรณบุรีเองอย่างที่บอกไปอำเภอสองพี่น้องเขางดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอลทุกประเภท
ร้านอาหารให้นำกลับไปที่บ้านเท่านั้นแล้วก็ปิดตลาดนัดทุกแห่ง
เพื่อตัดวงจรของการระบาดของโรคโควิดสิบเก้านั่นเองนะครับ
คือหลายคนบอกว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ระบาดรอบใหม่ครั้งนี้นะฮะ
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยนะย้ำเป็นเรื่องสำคัญเลยนะ

เลื่อนกลับมาเพราะว่ามันหนึ่งคือปีใหม่ ปกติแล้วเนี่ยออกวันที่หนึ่งใช่ไหมถูกต้อง
จะเป็นงวดสุดท้าย ฟังคนนี้คนนี้เชื่อได้ อ่าก็เลยเอามาสามสิบ
ยังมีตามกำหนดเดิมไม่ เลื่อนแต่ อย่างใด โล่ งอกโล่งอก ขอบพระคุณอย่างสูง
โดยสำนักงานสลากนะครับจัดเตรียมสถานที่ให้เป็นไปตามมาตรฐานการควบคุมโรค
แต่งวดถัดไปนะไม่ได้ออกสิบหกมกราคมนะครับคุณผู้ชม
เพราะว่าตรงกับวันอะไร ครูบาอาจารย์นะฮะ วันครู ปาเจราจริยาโห
แล้วเลขวันครูทำไมมันออกบ่อยก็ไม่รู้นะฮะแต่เขาเลื่อนไปวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่แหละนะครับแต่ถ้าแต่ถ้าจำเป็นจะต้องเลื่อนกันจริงๆ
แล้วก็ไม่ต้องห่วงเขาจะแจ้งให้ประชาชนได้ทราบโดยทั่วกันกันกันกันเลย
อันนี้เรื่องที่สำคัญต้องเอ็กโคหน่อย รอบที่ผ่านมาเคยมีเลื่อนไปแล้ว
ย้ำหน่อยนะ สามสิบ ธันวาคมแล้วงวดถัดไป สิบเจ็ด มกราคม
ไม่เลื่อนไม่เลื่อนนะคะ ขอให้มีความหวังอยู่บ้าง
ถึงแม้ว่าประกาศว่าจะไม่เลื่อน

การซื้อลอตเตอรี่ก็คือการลงทุนอย่างหนึ่งถูกไหม
ลงทุนมีความเสี่ยงโปรดศึกษาหาข้อมูลก่อนการลงทุน
ข้อมูลที่ว่าก็ต้องไปหาตัวเลข

แต่ที่หนึ่งที่เขาบอกว่าแม่นมากได้กันหลายงวดคือเกาะคำชโนธ
เพราะฉะนั้นแล้วคนก็จะนิยมเดินทางไป
แต่หลายคนตอนนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าต้องกินแห้วแล้วล่ะค่ะ
เพราะว่าล่าสุดนะคะเกาะคำชโนธค่ะประกาศบอกว่า
ปิดสถานที่เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
โดยคณะกรรมการเฝ้าระวังควบคุมป้องกันโรคโควิด สิบเก้า
ระดับอำเภอบ้านดุงก็คือระดับอำเภอเนี่ยนะ
สุดท้ายแล้วเขามีมติร่วมกันบอกว่า
ให้ปิดการเข้าศักระพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมา
เกาะคำชโนธตั้งแต่วันนี้คือ ยี่สิบสี่ ธันวาคมเป็นต้นไป
แล้วไม่บอกด้วยนะว่าลิมิตถึงเมื่อไหร่นะคะ
เห็นไหมฮะข้างล่างจนกว่าสถานการณ์จะเป็นปกติ
แล้วตอบไม่ได้เลยว่าจะเป็นปกติเมื่อไหร่ไง